จ้างตำรวจวิ่งไล่จับเห็นบอกว่า
ตำรวจห้าสิบนายเลยนะ ใช่ เออฮะ อะไรนะ
เนสเดี๋ยวเบิร์ตจะได้ออกเสียงถูกด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเขาจ้าง
จ้างตำรวจห้าสิบนายนะครับ
ในพวกเหตุการณ์พิเศษพิเศษบอกว่ามาจับพวกฉันหน่อยสิ
พวกฉันอยู่ในเนี่ยไอ้ที่ล้างเนี่ยที่เนี่ยนะครับ
ไปดูครับคุณผู้ชมเราเอาภาพนิ่งมานะจริง
ทำลงยูทูปเป็นภารกิจครั้งนี้คือให้ตำรวจห้าสิบนาย
ตามในเนสแล้วก็ทีมงานรวมเจ็ดคนนะครับที่ซ่อนตัวอยู่ในห้างร้างนะครับ
เจอภายในหนึ่งชั่วโมง ตำรวจกระจายกำลังก็ค้นหาอย่างเต็มที่นะครับ
แล้วก็ใช้โดรนในการช่วยค้นหาด้วยหลังจากจบภารกิจ
ตำรวจสามารถหาทีมงานของเขาเจอได้สามคน
โดยช่วงท้ายของวิดีโอนะครับเนสบอกว่ารอบหน้าโอ้โห
ต้องเพิ่มความสนุกให้กับตัวเองและคุณผู้ชมเพิ่มยังไง
เดี๋ยวจะเอาตำรวจเป็นร้อยนายแล้วก็จะเอาเคนายมาด้วย
โอ้ สุนัขดมกลิ่นเหรอ นะครับอ่าสุนัขดมกลิ่นมาด้วย
หลังจากวิดีโอนี้เผยแพร่ออกไปเป็นเรื่องนะครับ
ชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นแบ่งเป็นสองฝ่ายนะ
คนที่แบบว่าเห็นด้วยนะครับก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยก็มี
เอาคนเห็นด้วยก่อนไหมคนเห็นด้วยเขาบอกว่าโอ้โห
คุณอย่าไปคิดอะไรมากดินี่ก็เหมือนการจะได้แหม่
มีสถานการณ์ให้ตำรวจฝึกซ้อมไปในตัวเออนะครับคนคิดแบบนี้
ส่วนบางคนเห็นต่างบอกเฮ้ยตำรวจที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ตำรวจจริงหรือเปล่าถ้าเป็นตำรวจจริงอะทำคอนเทนต์เนี่ย
ได้เหรออา มันผิดผิดหรือเปล่า ผิดกฎหมายหรือเปล่า
เอาล่ะครับต้องมาถามผู้เกี่ยวข้องแล้วครับคุณผู้ชมครับ
พลตำรวจโทอาชญนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็รับหน้าออกมา รับหน้าออกมาชี้แจง บอกว่าขณะนี้
สั่งการด่วนให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
และผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ใช้นะครับซึ่งตรงนี้ใช้เป็นพื้นที่ถ่ายทำนะตรวจสอบข้อที่จริงที่ว่า
บุคคลที่ปรากฏในคลิปเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า นะครับได้ขออนุญาตถ่ายทำหรือเปล่า
ไอ้ที่ใช้ปืนใช้ยานพาหนะถูกต้องหรือเปล่า เบื้องต้นทราบว่ามีตำรวจจริง บ้าง
ส่วนคนอื่นอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริง
ซึ่งหากตรวจสอบพบว่าไม่ใช่ตำรวจแต่มารับจ้างแต่งกายเป็นตำรวจ
และไม่ได้ขออนุญาตก็มีความผิดฐานแต่งเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิครับ
ยูทูบเบอร์ล่ะยูทูบเบอร์หากไม่มีการขออนุญาต
แล้วไปจ้างบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ตำรวจมาแต่งกายเป็นตำรวจ
ยูทูบเบอร์นั้นจะต้องรับโทษเหมือนกันนะเสมือนตัวการด้วย
พลตำรวจตรีไพโรธคุ้มภัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบ
ไม่พบอะไรฮะ ไม่พบว่าตำรวจในท้องที่หรือในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ
ปรากฏตัวอยู่ในคลิปนะไม่มีนะไม่มี

แต่งเขาแต่งกายคล้ายตำรวจชุดตำรวจ เขาหาซื้อได้น้ำแข็ง อ๋อ
ที่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เดี๋ยวโดนแต่งกายคล้ายตำรวจหรือเปล่า ก็โดน
โดนคดีนี้กันไปนะดีกว่าโดนเรื่องนั้นนะครับ
อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นตำรวจในท้องที่หรือเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ส่วนการขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำในพื้นที่ล่ะ
สอบถามไปยังสถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรี
ทำกันแทบจะไม่ได้ขออนุญาตสักอย่างครับลองฟังท่านผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีหน่อยฮะ
ตำรวจที่ว่าจ้างมาเนี่ยเป็นตำรวจที่ไหนแล้วก็เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

หรือแม้กระทั่งตำรวจจริง
แล้วก็เป็นตำรวจในอื่น

เราก็จะผู้บังคับบัญชาได้สั่งการไปแล้ว
ดำเนินการตามระเบียบอย่างเต็มที่ครับ

ไม่ใช่มานั่งเล่นเกมกับ ยูทูบเบอร์นะครับ

แต่ถ้าจะมาเล่นนอกเวลาราชการหรือไง
ก็ต้องการแต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย

ท่านผู้การครับไอ้ดอมยังไม่เข้าใจฮะ
ผมก็พยายามอธิบายแล้วดอมฟังพี่
คือที่เห็นนั่นน่ะยืนเต็มน่ะ
คือมีไม่ใช่ตำรวจ
แต่ถ้าคนไหนที่เขาคุ้นกัน

ไอ้คนที่ยืนอยู่เนี่ยนะ

จริงแต่ช่องยูทูบเบอร์ของเขาเนี่ยคุณเน็ตเนี่ยนะคนติดตามประมาณ สิบสาม ล้าน follower คือ ติด โอ้โหพี่แต่เอาจริงถ้าเกิดข่าวเขาหรือว่า เรื่องราวเกี่ยวกับพวกนี้ทำคอนเทนต์แล้วก็กลายเป็นประเด็นอะ อื ม เขา ขึ้นโรงพักมาแล้วกี่ครั้ง อืม
ก็มีเยอะเท่าที่อ่านข่าวมานะคะ